เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ลุ้มคลั่งขวางถนนขวางการจราจร
รถผ่านไปผ่านมาไม่ได้ไม่พอ
เขายังวิ่งไล่ทุบรถที่จอดติด
ซึ่งดูเขาอยู่นั่นแหละอยู่ในถนนที่จังหวัดภูเก็ต
ตำรวจและประชาชนก็ต้องร่วมมือกันล่ะค่ะ
จับตัวส่งโรงพยาบาลไปดูช่วงเหตุการณ์หน่อยค่ะ
นอนขวางกลางถนนแล้วก็ลุกขึ้นมาโวยวายทุบรถเลยฮะ เนี่ยค่ะ

เอาเท้าขึ้นมาเหยียบหน้ารถเลยนะ

โอ้โหคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสิบโมงกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
การจราจรจุดนั้นก็ค่อนข้างติดขัดค่ะ
ผู้ชายคนนี้มีลักษณะคล้ายกับคนเมาคลุ้มคลั่ง
นอนกลางถนนบ้างเดินไปเดินมาตะโกนโวยวายนะคะ
ก็ทำให้รถต่างในบางคันก็หลบได้บางคันก็หลบไม่ได้

คนที่ถูกทุบรถไปแจ้งความกับตำรวจสพฉลอง
และจากนั้นตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุก็มาช่วยเจรจา
ทีนี้เมื่อสายตรวจสองนายเดินทางมาถึงและเข้าพูดคุย
ชายคนนี้ขัดคืนก่อนนะคะพยายามชกต่อยตำรวจ
ชาวบ้านทำยังไงล่ะคะชาวบ้านและผู้ที่ใช้รถใช้ถนนซึ่งอยู่ใกล้เคียง
ก็ช่วยเจ้าหน้าที่จับตัวพยายามเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายคนที่จับได้คือชาวบ้านเพราะตำรวจมากันแค่สองนายนะคะ
ชาวบ้านก็เลยต้องมาช่วยนะคะจับตัวไปได้เรียบร้อยค่ะ
ตำรวจได้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนวิกลจริต
อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงสพฉลองมานานแล้ว
เดิมทีจะเดินอยู่บริเวณจุดนี้เป็นประจำ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้นะ
แต่เมื่อวานคาดว่าจะมีความเครียดทำให้คลุ้มคลั่งขึ้นมาค่ะ
ขณะควบคุมตัวเจ้าหน้าที่และประชาชนก็ช่วยกันล็อกตัว
ใส่กุญแจมือเอาไว้แต่ด้วยความแข็งแรง
ผู้ชายคนนี้กระชาก
กระชากทำให้โซ่ยึดกุญแจมือขาดไป สาม ชุด
โอ้แรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ

แต่เขาก็พยายามขัดขืนแบบนี้แล้วก็กระชาก

ก่อนที่คนที่ไปจับไปช่วยจับเนี่ย
จะต้องใช้วัสดุอื่นมารัดตัวเอาไว้

รัดข้อมือสองข้อมือติดกันไม่อยู่แล้วนะ
แยกออกไปได้สามชุดพังไปสามชุด

รัดไว้เลยห่อแรปไว้เลยทั้งตัว

ให้แพทย์ดูอาการค่ะ ครับ